หลายคนก็บอกว่าแบบต้องไปช่วยเขาหน่อย

คือตอนนี้แค่แน็กออกจากบ้าน

รูในในเมืองไอ้แน็กผมไม่ไปครับ
ฉันก็ต้อง แบบเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะชอบชอบ

ฉันจะดีใจมากเลยถ้าลูกชายฉันได้สิบล้าน

นะ เพราะตอนนั้นู น่ะหนังเรื่องเด็กหอตัวเอง จำเรื่อง เด็กหอได้ไหม น่ะสมัยนั้นแล้วปั๊บหลังจากนั้นปุ๊บฉันก็แบบ เอ็นด อ่า อ่า ค่ะ

โอ้ตัวเองได้มีโอกาสเปิดบริษัททำรายการเนอะ

รายการแรกในฝันฉันต้องเอาไอ้แน็กกับไอ้แจ๊คกลับมา

คืออะไรที่เขาไม่ชอบเขาจะไม่ทำ

แต่ว่าถ้าวงจรปิดติดรอบบ้านอย่างที่นิกกี้บอกจริง

คือแน็กเขาเคยบอกแล้วว่าคนขโมย
อีกอันหนึ่งคือเรื่องคนยืมเงินเขาแล้วไม่คืน
แล้วเพื่อนรวยหมดนะตอนนี้ อืม
ใครอยากส่งคลิปอาสาตาจราจรนะคะ
ศูนย์โซเชียลมีเดีย สปกตร จสร้อย สวพเก้า

เฟซบุ๊คเพจกองบัญชาการตำรวจนครบาล

เอาแล้วเขารับหมดเลยเหรอ ด่านจะเยอะไหมแม่ปีใหม่เนี้ย
ปกตินี่บางคนบอกนครสวรรค์ร้อยด่าน

มีคนเขียนมาคุณผู้ชมบอกคอนหวันร้อยด่าน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย